คงไม่พ้นเรื่องผู้พยพชาวโรฮิงญา
ซึ่งจุดหมายปลายทางของพวกเขาก็คือมาเลเซีย

และผู้นำมาเลเซียก็เพิ่งจะประกาศว่าจะ
นิ่งนอนใจต่อชะตากรรมของชาวโรฮิงญา
แต่ว่าด้วยความที่มาเลเซียไม่ได้ลงนาม
ในอนุสัญญาว่าด้วยสันภาพผู้ลีภัย
รวมทั้งยังมีผู้ลิภัยชาวโรฮิงญาจำนวนมากนะครับ

ก็ทำให้ชีวิตของชาวโรฮิงญาในมาเลเซีย
ยังคงเป็นไปอย่างยากลำบาก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
อาคารหลังนี้ตั้งอยู่ในกรุงกวาลาลัมเปอร์
เมืองหลวงของประเทศมาเลเซีย

ที่ลิภัยจากรัฐยะไข่ของพม่า
โดยหนึ่งในนั้นคือซาเย็ดดุลอามีน
ที่เพิ่งหนีเข้ามาเลเซียเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

หลังจากที่แม่และพี่สาวของเขาถูกฆ่าตาย
แต่ชีวิตที่มาเลเซียไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดเอาไว้
เขาบอกว่าความเป็นอยู่ของเขาที่มาเลเซียเลวร้ายมาก
การหางานทำเป็นไปได้ยาก
และยังไม่สามารถออกไปไหนได้อย่างอิสระ
เพราะไม่ได้ลงทะเบียนกับค่าหลวงใหญ่ผู้ลิภัยแห่งสหประชาชาติ
เมื่อไม่ได้ลงทะเบียนตำรวจก็สามารถจับกลุ่ม
และคุกคามผ่านการเรียกเงินเขาได้
แม้ที่ผ่านมารัฐบาลมาเลเซีย
ภายใต้การนำของนายนาทิพย์ราซัก
จะแสดงออกชัดเจนในการเรียกร้องความเป็นธรรม
ให้ชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่
ที่กำลังถูกกวาดล้างจากปฏิบัติการของรัฐบาลพม่า
โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
รัฐบาลมาเลเซียเพิ่งส่งความช่วยเหลือผ่านเรือไปถึงชาวโรฮิงญา
ท่ามกลางการประกาศที่ทรงพลังของผู้นำมาเลเซีย
ว่ามาเลเซียจะไม่นิ่งเฉยกับความเจ็บปวด
ชาวโรฮิงญาต้องเผชิญอีกต่อไปแล้ว
แต่ชีวิตของซาเยสในมาเลเซียก็สะท้อนให้เห็นว่า
ชาวโรฮิงญาที่หลีภัยเข้าไปอยู่ในมาเลเซีย
ยังต้องอยู่กับความเจ็บปวด
เจราวโจเซฟ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมาเลเซีย
มองว่านี่เป็นประเด็นที่ทางการมาเลเซียต้องแก้ปัญหา
เขาบอกว่าระบบต้องมีส่วนช่วยให้พวกเขาไม่รู้สึกถูกคุกคาม
พวกเขาควรมั่นใจได้ว่าจะไม่ถูกคุกคามจากตำรวจ
หรือใครก็ตามแม้กระทั่งการที่มีคนถามว่า
เขาเป็นใครและขอดูเอกสาร นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก
นี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลและตำรวจมาเลเซียต้องหาทางจัดการ
ปัจจุบันคาดว่ามีชาวโรฮิงญาพำนักในมาเลเซียกว่า หนึ่งแสน คน
ในจำนวนนี้มีเพียงไม่ถึงครึ่งหรือประมาณ ห้าหมื่น คน
ที่ผ่านการลงทะเบียนผู้ลีภัย
ขณะที่มาเลเซียไม่ได้เป็นชาติที่ลงนามในอนุสัญญา
ว่าด้วยสถานภาพผู้ลิภัยของสหประชาชาติ
ทำให้ชาวโรฮิงญาในมาเลเซียต้องใช้ชีวิต
ภายใต้สถานะผู้อพยพผิดกฎหมาย
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน